เอาต่อไปข่าวอะไรเนี่ยลืมแล้ว ยังอยู่ที่วัดยังอยู่ที่วัด
ไปดูโบสถ์กันดีกว่านะคะที่วัดอรุณปฐุมมารามจังหวัดอุดรธานี
เขากำลังสร้างโบสถ์นะคะซึ่งโบสถ์นี้แปลกมากเพราะว่าจะทำเป็นรูปเรือ
โอ้โหเห็นแล้วก็แปลกตาแน่นอน
เจ้าอาวาสก็บอกว่าอยากจะต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
นี่ไงคุณกำลังสร้างเลยได้เขาโครงมาแล้วนะคะ
เป็นความแปลกของโบสถ์หลังนี้ล่ะค่ะ รูปทรงเรือขนาดใหญ่นี้นะคะ
ก็เป็นไอเดียล่ะค่ะที่ต้องการจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้าน
คนที่มาที่วัดก็เรียกว่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
วัดอรุณปฐุมมารามนี้อยู่ที่พื้นที่บ้านนาบัวตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
พระอธิการบุญเรืองกาตกุศโรเจ้าอาวาสก็บอกว่าการก่อสร้างโบสถ์รูปเรือครั้งนี้
ก็น่าจะเป็นโบสถ์รูปเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะ ค่ะ
ความยาว สี่สิบ เมตร สูงขึ้นไปเนี่ย สามสิบห้า เมตร แล้วก็กว้าง สิบ เมตร ก็จะก่อสร้างไปเรื่อยๆนะคะ
ส่วนเงินที่นำมาใช้ในการก่อสร้างก็เป็นเงินที่ญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธานำนำมาบริจาคนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ก่อสร้างไปแล้วร้อยละหกสิบใช้งบหกล้านบาท
คาดว่าถ้าจะสร้างให้เสร็จต้องใช้เงินสิบล้านบาทเหลืออีกสี่ล้านคุณชนะ

เดี๋ยวเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้
แน่นอนค่ะก็ต้องอาศัยกำลังจิตศรัทธาของชาวบ้านนะคะ
ด้านร้อยตรีวุฒิมูลอาจวัยยาวัชกรของวัดเล่าให้ฟัง
บอกว่าวัดแห่งนี้สร้างมานานกว่าแปดสิบปีแล้วนะคะ
หลังเก่าของวัดมีขนาดเล็กเพียงแค่หกคูณหกเมตรก็สามสิบหกตารางเมตร
ตอนนี้เก่าซุดโทรมไปตามการเวลา
จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็ได้ปรับปรุงบูรณะโบสถ์ขึ้นมาใหม่
จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โบสถ์ก็มีอายุเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว
ก็เลยลื้อโบสถ์หลังเก่าออกแล้วสร้างใหม่
ช่วงแรกนี้นะคะก็จะสร้างโบสถ์ตามรูปแบบทั่วไปเหมือนวัดต่างแล้วค่ะ
แต่พอสร้างมาได้สองปีก็เลยปรึกษากับเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการวัดบอกว่า
ควรก่อสร้างเป็นรูปเรือเพราะอะไร
ที่ในอดีตเนี่ยนะคะทุกบ้านจะต้องมีเรือเพื่อไปออกหาปลาออกหาดอกบัวในบึงชวน
ซึ่งบึงชวนก็เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่หลายร้อยไร่
นอกจากนี้แล้วก็ยังหวังว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยนะคุณ
โอ้โหผมว่านะ วัด เนี่ยโบสถ์รูปเรือแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใหญ่เฉพาะใหญ่ที่สุดเฉพาะของภาคอีสานนะผมว่าใหญ่ระดับโลกไปเลย
ไม่มีที่ไหนเหมือนแล้วนะ ไม่น่าจะมีที่ไหนเหมือนล่ะ
ใช่แล้วก็บริจาคทำบุญสร้างโบสถ์เนี่ยก็ได้กุศลเยอะตามความเชื่อของชาวพุทธ
แต่ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องบริจาคอะไรมากมายใครไม่มีทุนทรัพย์อาจจะเป็นการลง
เหลืออีกนิดเดียวเองแค่สี่ล้าน ก็บอกแล้วคุณชนะคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็ร่วมกันทำบุญนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
จะได้บุญกันทั่วหน้าเพราะว่าเหลืออีกแค่สี่ล้านเองนะครับ ใช่ค่ะ